คุณผู้ชมครับเราพาย้อนกลับไปดูการจัดกิจกรรมของกลุ่มสภาพนักเรียนนิสิต
นักศึกษาแห่งประเทศไทยและกลุ่มเยาวชนปลดแอบครับ
ที่รวมตัวกันจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะฮะ

แต่ว่าตลอดเวลาที่มีการจัดกิจกรรมเมื่อวานนี้
มันก็มีเหตุการณ์ความชุลมุนขึ้นในบางช่วงบางตอน

มีเหตุการณ์ความกระทบกระทั่งกันขึ้นเป็นระยะในการจัดกิจกรรม
ที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตยครับ
กลุ่มนักเรียนขออภัยเป็นกลุ่มนักศึกษาและกลุ่มเยาวชนปลดแอบครับ
รวมถึงประชาชนทยอยเดินทางไปรวมตัวกันนะฮะ
ก่อนกิจกรรมจะเริ่มต้นขึ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ก็มีการตรึงกำลังกันของตำรวจแล้วก็เข้าไปเจรจาให้ปฏิบัติตามแนวทางการควบคุมโรค
ตามประกาศในพรกรฉุกเฉินเพื่อระวังโรคโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
ตำรวจเองก็เข้าไปพูดคุยเจรจาครับให้กลุ่มผู้จัดการชุมนุมนั้นอยู่ในเฉพาะบนฟุตบาทเท่านั้น
และผู้ชุมนุมบางคนก็วิ่งลงไปบนถนนด้วยนะครับจนมีการล้มแผงกั้นนะฮะแล้วก็ตามไปลงบนถนนกัน
เพื่อเป็นการขยายพื้นที่การชุมนุมกันไปนี่แบบนี้เลยเห็นไหม เอาแผงกั้นลงไปแล้วก็อะลงไปบนถนนกันไปนะฮะนะ
พอถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็เกิดความวุ่นวายขึ้นอีกครั้ง
เมื่อมีผู้ชุมนุมยกเวทีพร้อมกับดันแผงเหล็กกั้นของตำรวจ
ขยับเข้าไปใน ชุมนุมที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตยได้

มีการเกิดเหตุระทึกขึ้นอีกครั้งในการชุมนุมที่อนุสวรีประชาธิปไตยครับ
มีผู้ชายสองคนครับได้บุกเข้าไปยังบริเวณพื้นที่การชุมนุม
แล้วก็พยายามจะไปพังเต็นต์ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมไม่พอใจครับ
จากนั้นกาดรักษาความปลอดภัยก็เข้าไปควบคุมสถานการณ์
แล้วก็นำตัวชายคนที่ก่อเหตุออกจากพื้นที่นะ
ก่อนจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น
ซึ่งแก่นำก็มีการปราศัยขอให้คนที่ไม่ใช่นะฮะ
คนที่ไม่ใช่ตำรวจเนี่ยนั่งอยู่ที่
นั่งอยู่กับที่นะฮะป้องกันเหตุการณ์ความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยฮะ
เนี่ยเป็นเหตุการณ์คนกรูเข้าไปนักข่าวก็เยอะ ใช่
คืนนี้ตำรวจนอกเครื่องแบบในเครื่องแบบเองก็เยอะนะครับ
ผู้ชุมนุมเองก็ไปเยอะคนสังเกตการณ์ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ
กลุ่มนักศึกษาได้มีการสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นไปประสัยบนเวทีครับ
แล้วสุดท้ายก็มีการอ่านแถลงการสามข้อ
คือขอให้หยุดคุกคามประชาชนยุบสภาแล้วก็ร่างรัฐธรรมนุนใหม่
อันนี้เป็นสามข้อที่ยื่นไปยังรัฐบาล
แสดงจุดยืนไม่พอใจการบริหารงานของนายกรัฐมนตรีที่บริหารประเทศล้มเหลว
พร้อมทั้งใช้กฎหมายกำจัดสิทธิเสรีภาพข่มขู่ประชาชนนะครับ
ระหว่างการปราศัยผู้ชุมนุมได้สังเกตเห็นว่ามีชายชุดดำแอบไปซุ่มอยู่บนหลังคาของร้านเนี่ยฮะ
มาทำไมครับนะฮะเขาก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นการเข้าไปสังเกตการณ์ของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ก็มีการนำภาพแบบนี้มาให้ได้ชมกันด้วยนะครับ
ก็มีการยุติการชุมนุมไปนะฮะสักประมาณเที่ยงคืนได้นะครับไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ก็รอดูว่าสามข้อที่มีการยื่นไปรัฐบาลจะมีการตอบกลับมาอย่างไรนะครับ
คือเราได้เห็นบรรยากาศแบบนี้หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ย
อย่าประมาทเสียงสะท้อนจากประชาชน กลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนปลดแอกนะคะเพราะถ้าเกิด
ทีนี้เล่าย้อนไทม์ไลน์ต่อเนื่องอีกนิดหนึ่ง
ก็อย่างที่คุณทัศนัยบอกไปบอกว่าสุดท้ายแล้วสักประมาณเที่ยงคืน
แก่นำคนสำคัญก็คือนางสาวจุธาทิพย์สิริขันธ์และนายทัศเทพ
เรืองประภัยกิจเสรีนะคะนี่ค่ะสองท่านนี้นะคะประกาศยุติการชุมนุม
ตัดสินใจลำบากมากที่จะต้องมาประกาศแบบนี้เพราะ ระดับแก่นำเขาบอกว่า
ก็มันมีเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลกลัวเรื่องของความปลอดภัย
สำหรับคนที่จะไปชุมนุมเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยประกาศยุติการชุมนุม
แล้วให้เวลากับรัฐบาล สอง สัปดาห์กับ สาม ข้อเรียกร้องคือ
ยุบสภา สอง แก้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ
เลิกริดรอนสิทธิของประชาชนนะคะ
ให้เวลาสองสัปดาห์ดูสิว่ารัฐบาลจะมีความเคลื่อนไหวหรือไม่อย่างไร
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตามข้อเรียกร้องเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่แก่นำลงจากเวทีนะคะ
ก็มาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ก็บอกว่าจริงแล้วไม่คิดมาก่อนเลยนะคะว่าการรวมตัว
จริงคือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าใครติดตามทวิตเตอร์เนี่ย
ก็จะเห็นมาเป็นระยะนะคะว่ามีการส่งต่อข้อความข้อมูลกัน
ว่าจะมารวมตัวกันที่อนุสวรีประชาธิปไตย
ภายใต้กลุ่มปลดแอบเนี่ยนะคะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะมากันเยอะมาก
แต่สุดท้ายแล้วมาเยอะมากนะคะไม่ได้มีการเตรียมการเท่าที่ควร
แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวดูท่าทีรัฐบาล
หากไม่ตกลงตามข้อเสนอสามข้อเรียกร้อง
ก็จะต้องมีการเตรียมพร้อมให้ดีกว่านี้

ส่วนเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มากันเยอะ
เขาก็บอกเหมือนกันนะคะว่าไม่คิดว่าตำรวจทหารเนี่ย
ตื่นตัวขนาดนี้แล้วส่งกำลังพลมาเยอะนะคะ
แกนนำค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็ได้มีการ
แจกถุงดำนะคะเพื่อให้ประชาชนนักเรียนนักศึกษานิสิต
ที่ไปชุมนุมกันเมื่อคืนนี้เก็บขยะ
น้ำดื่มขวดน้ำดื่มต่างกลับไปบ้าน
แล้วก็ยุติการชุมนุมยกแผงเหล็กที่กั้น
ถนนราชดำเนินกลางบริเวณด้านอนุสวรีประชาธิปไตย

เพื่อให้การจราจรกลับมาสู่ภาวะปกติ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็พื้นผิวการจราจร
ถูกบีบเหลืองเหลือแค่สองเลนเท่านั้นนะคะ
ทีนี้หลังจากที่ประกาศยุติการชุมนุมค่ะ
แกนนำเนี่ยกลัวว่าเจ้าหน้าที่จะเข้ามาควบคุมตัวถูกไหม

คุณรังสิมันโรมสสพักก้าวไกล
ซึ่งก็มาอยู่ในที่ชุมนุมในฐานะผู้สังเกตการณ์
ได้เป็นคนอาสาพากลุ่มแก่นำกลับไปส่งถึงบ้าน
โดยขอให้รถตำรวจนำขบวนเพื่อความปลอดภัย
สุดท้ายสถานการณ์จบลงด้วยดี
ไม่มีการจับกลุ่มหรือแจ้งข้อกล่าวหากับ ใครทั้งสิ้นนะคะ
แล้วก็ทีมข่าวของเรายังติดตามบรรยากาศต่อนะคะ
เมื่อช่วงเช้าก็ลงพื้นที่ไปบริเวณจุดชุมนุมที่อนุสาวรีประชาธิปไตย
ไปพบว่าตอนนี้สถานการณ์การจราจรปกติเห็นไหม

ตำรวจสนชนะสงครามและสนสำราญราช
ก็มาเก็บแผงรั้วเหล็กบางส่วนออกจนหมด
ซึ่งตำรวจที่เข้ามาดูแลสถานการณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุม
ก็ถอนกำลังไปเมื่อช่วงหกโมงเช้าที่ผ่านมา
แต่ขณะเดียวกันนะคะก็ยังมีร่องรอยของการชุมนุมเมื่อคืนทิ้งเอาไว้
ทั้งประกาศข้อความเชิญชวนให้คนมาชุมนุมก็มีบ้างเล็กน้อย
ขณะเดียวกันค่ะมีนักศึกษาบางคนที่เข้าร่วมชุมนุมเมื่อคืนนี้
มาสังเกตการบรรยากาศที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
โดยบอกว่าหลังจากที่แก่นนำประกาศยุติการชุมนุม
นักศึกษาหลายคนบอกโอ้โหผมเสียดายอะผมว่าอยากจะมา
แต่ว่าไม่ทันละก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงก็ตัดสินใจจะมาร่วมชุมนุมอยู่
แต่เมื่อแก่นำบอกว่า ขอให้เหตุผลเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก
นักศึกษาที่เขาอยากจะมาเขาก็น้อมรับแล้วก็เข้าใจ
พร้อมทั้งบอกอีกนะว่าถ้ามีการชุมนุมอีกผมมาแน่นอน
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวเมื่อเช้านี้ที่ทีมข่าวเราไปติดตามบรรยากาศนะคะ อืม
ก็ติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะจากฝากฝั่งของรัฐบาล
ใช่เรามีบทเรียนมาแล้วนะคะเรื่องเหล่านี้นะ